เรื่องของสัญญากี่ปีไม่ใช่ปัญหาแล้วนะครับ
และคิดว่าจะจบปิดดีลภายในสัปดาห์หน้าครับ

นะครับถ้าท่านจะต่อหนึ่งปีก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ
เพราะว่าถ้าระยะสั้นก็สามารถที่จะประเมินได้ทุกๆปี
แต่ถ้าระยะยาวเนี่ยนะครับก็ขึ้นอยู่กับผลงานเหมือนกัน
นะถ้าถ้าต่อยาวปุ๊บถ้าผลงานไม่ดีมันก็อยู่ไม่ได้ที่บอกนะครับ
ครับเรื่องนี้นะครับเรื่องจำนวนปีเนี่ย
ผมเนี่ยคุยกับซิโก้ตั้งแต่ปีแรกแล้ว
ถ้าซิโก้ทำดีสมยศกล้าเปลี่ยนเหรอ
ส่วนเรื่องที่ทำการของสมาคมนะครับ
ทางพลตรวจเอกสมยศก็เข้าไปตรวจความพร้อม
ของสมาคมแห่งใหม่ที่ตั้งบริเวณหน้าสนามราชมังคลากีฬาสถาน
ก่อนจะเปิดใช้งานครั้งแรกในวันเสาร์ที่ สิบแปด กุมภาพันธ์
ซึ่งในวันเปิดนะครับทางชีคซอมานบินอิบราฮิมอาคาลิฟา
ประธานสมาพันธ์ฟุตบอลเอเชียก็จะมาร่วมเป็นเกียรติในครั้งนี้ด้วยครับ
ส่วนการเตรียมทีมสู้ศึกบอลโลกรอบเข้าเลือกในโซนเอเชียนัดที่หกและเจ็ดนะครับ
กับสาวดีอาราเบียแล้วก็ญี่ปุ่นเล่นในบ้านก่อนนะครับ
ซาอุแล้วก็ไปเยือนทางญี่ปุ่นล่าสุดครับ
ทางเฮียศักดิ์เสนาเมืองก็บอกว่า
เกมแรกของไทยลีกจะเดินทางไปดูฟอร์มนักเตะ
คู่ระหว่างการท่าเรือกับราชบุรี

แล้วก็จะดูสถานที่เก็บตัวแห่งใหม่สองที่
ที่มีการเสนอเข้ามาคือสนามกอล์ฟเกียรติธานีและโรงแรม
ก็คาดการณ์นะครับว่าการเดินทางไปที่
นักเตะอย่างเอเลียสดอเลาะนะครับ

ก็มีการประชุมผู้จัดการทีมและชี้แจงระเบียบการแข่งขัน

ตรงนี้ลีกปีนี้ก็จะมีถึง

เส้นที่เป็นประเพณี

โดยทุกปีนี้ก็จะมีวินโดอยู่ในช่วง

มีนาถึงพฤศจิกาทุกปีแล้วแต่
มันจะมีกิจกรรมที่สอดแทรกเข้ามาในเรื่องของทีมชาติหรือไม่นะครับ โปรแกรมซูเปอร์บิ๊กแมตช์นะครับเกิดขึ้นตั้งแต่นัดแรกของฤดูกาลนะครับ
ชลบุรีบลูเวฟเจอกับการท่าเรือไทยรัฐทีวีก็รับหน้าที่ในการถ่ายทอดสดเหมือนเช่นเคยและจะมีฟรีทีวีอีก หนึ่งถึงสอง ช่องเข้ามาร่วมในการถ่ายทอดขณะเดียวกันฤดูกาลนี้ได้ยกเลิกการแข่งขันคืนวันจันทร์หรือว่านัด Monday Night ออกไปนะครับก็ติดตามได้วันเสาร์กับวันอาทิตย์นะครับ ไปดูเรื่องราวทีมในศึกไทยลีกสี่ครับทีม เจ แอล เชียงใหม่ทีมในไทยลีกสี่ถูกปรับแพ้นะครับใน
นัดแรกที่จะเปิดซีซั่นวันพรุ่งนี้เนื่องจากว่าส่งรายชื่อนักเตะไม่ทันส่งช้าไปสามวัน
สาเหตุมาจากมีการไปจ้างบุคคลเพื่อลงทะเบียนนักเตะให้
แต่ว่าบุคคลนั้นไม่ได้ลงตามสัญญาครับสโมสรเสียหายเลยครับ

แล้วจะเกิดความผิดพลาดต่อไปดังนั้นก็ต้องรีบดำเนินการนะครับ
อาจจะเป็นทีมกึ่งอาชีพสมัครเล่นก็ต้องค่อยพัฒนากันต่อไปครับ